จะพาไปที่จังหวัดอุดรธานี ต่อครับคุณผู้ชมครับครับ
เรื่องราวของคุณยายเขาร้องเรียนมา
คุณยายเขาปลูกข้าวโพดข้าวโพดทัพทิมสยาม

เหลือแค่สองฝักทิ้งไว้ต่างหน้าครับผม

ยายเป็นชาวตำบลหมากแข้งเขต

ที่สวนพื้นที่สองไร่เศษนะครับ

ปลูกข้าวโพดพันราชินีทัพทิมสยามห้าแปลง

อกจากนี้จะเป็นต้นดาวเรืองมะลิฟักทองและพริก

เดือนละ เจ็ดถึงแปดพัน บาทนะครับ

จู่ในคืนวันหนึ่งของวันที่
นะครับคืนวันหนึ่งนี้ก็คืนวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมสิงหาคมครับผม

เวลาประมาณสามทุ่มมีเสียงหมาเห่าหอน

ข้าวโพดหายหมดเหลือสองฝักครับ

มาก เพราะว่าเธอสั่งซื้อนะครับ โดยให้หลานสาวนะครับ สั่งซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตครับ ด้วย หนึ่งพันห้าร้อย เม็ดนะครับ ราคาเม็ดละ สอง บาท เนื่องจากเป็นสายพันธุ์ข้าวโพดที่สามารถรับประทาน
สดได้ และใกล้ถึงเวลาเก็บผลผลิตขายกับลูกค้าที่ติดต่อที่จะซื้อแล้วก็เอาไปขายให้กับลูกค้าที่จะจัดบูธนะครับภายในศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าอุดรธานีค่ะ

แต่ว่ามาถูกขโมยหมดเกลี้ยงสวนนะครับ

และอยากให้หลานชายพาไป

เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเข้ามาดูเมื่อสักครู่นะ ครับอ๋อ
คือสองอาทิตย์นี้โดนขโมยไปสี่ครั้งแล้ว